ช่วงแห่งการขอพรนะฮะแล้วก็อีกอย่างใกล้ถึงช่วงเทศกาลวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้ว
นี่บวงสวงพระตรีมุรติ

นี่เขาบอกว่าเบื่อชีวิตอิสระกำลังหาจังหวะจะมีเจ้าของ
บางคนเอาไปแคปชั่นนี่ไม่ได้เรียกโสดนะแต่ยังอยู่ในโหมดปลอดความรักอยู่
เดี๋ยวจะปิดปุ่มนี้แล้วอยากจะมีความรักสักที
ก็เลยต้องไปไหว้ขอพรเทพนั่นก็คือพระตรีมูรติ
ใช่ค่ะเทพแห่งความรักตามความเชื่อของศาสนาฮินดู
ใช่ ก็ถ้าไม่เช้าเลยเก้าโมงครึ่งตอนเช้าก็จะเป็นสามทุ่มครึ่งเลย
เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศจะเรียกเขาว่าเป็นคนโสดก็ไม่ได้นะคุณ
ความรักเพิ่มมากขึ้นความรักที่แบบเต็มหัวใจไปหมดคือบางคนเขาเป็นคู่เขาก็ไปขอด้วยกันบอกว่าความรักของเราเนี่ยมันคงยังยืนยืนยาวอะไรเงี้ยนะฮะอ๋อแต่ว่าบางคนเขาก็โสดไงคือเขาบอกว่าอยากให้พรเนี้ยสำริตผลเร็วเร็วเอาซะแบบมีคู่ก่อนบาเลนไทน์เลยได้ไหมล่ะนะฮะอ่ะงั้นคุณเล่าแล้วกันว่าบรรยากา
จะมีพวกคนหนุ่มสาวคุณ วัย อุ้ยก็พอๆกันนะคะ เนี่ยเห็นแบบนี้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเอาพวกเครื่องอุ้ยนี่นี่แต่งตัวเอานี้เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะก็พยายามที่จะบอกแหละว่าจะต้องเว้นระยะห่างนะ แล้วแต่ละคนก็จะเอาเครื่องสักการะบูชามาเอาอย่างเอาดอกกุหลาบสีแดงเอาน้ำแดงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน ผมว่าพอๆกันเออ ครับ อ่า รวมถึงอะไรที่เป็นสีแดงหมดเลยนะ ใช้เทียนแดงถูกไหมแล้วก็จะต้องเอาผลไม้สีแดงอย่างอะไรบ้างอะแอปเปิ้ลแบบนี้ แอปเปิ้ลแดง นี่เอามาไห ครับ เออใช่ อะฮะ นี่ฮะ
แล้วทีนี้ค่ะพราหมณ์เนี่ยก็เริ่มประกอบพิธีบวงสรวงคือเขาบอกว่าช่วงประมาณทุ่มสามสิบเก้านาทีเนี่ย เขาเชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ฤกษ์ดีที่สุดในการสักการะขอพรค่ะก็จะขอให้เจอเนื้อคู่ก่อนวันวาเลนไทน์นี่ตรง จุดนี้เลย ครับเออใช่นะครับก็ใช้เครื่องสักการะอย่างที่คุณอริยาบอกนะ ธูปแดงเก้าดอกเทียนแดงหนึ่งเล่มน้ำแดงหนึ่งขวดแล้วก็กุหลาบแดงเก้าดอกนะครับซึ่ง พระตรีมูรติเนี่ยเป็นเทพของศาสนาฮินดูนะครับแล้วก็ถือ ใช่ค่ะ
ว่าคือตามความเชื่อเนี่ยก็คือไม่ได้มีการบ่งบอกนะว่าเป็นเทพเจ้าที่ประสาทพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่คนที่ไปไหว้แล้วก็บอกว่าขอขอเรื่องความรัก มักจะสมหวังส่วนขอเรื่องอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ขอรองรองกันไป ก็เลยกลาอืมค่ะอ๋อ ยเป็นการบอกต่อว่าพระตรีมูรติเนี่ยท่านจะให้พรในเรื่องของความรักนะครับคือพระตรีมูรติเนี่ยถือว่าเป็นค่ะ

เช้าก็ได้ใช่ไหม เก้าโมงครึ่งหรือว่าตอนดึกหน่อยก็สามทุ่มครึ่ง ใช่เช้าก็ได้ อ่า
ทีนี้เรามาดูเรื่องของผลสำรวจสถิติ
เขาบอกว่าไม่เป็นคนโสดไม่รู้หรอก

ทีนี้เขามีการเปิดผลสำรวจเกี่ยวกับ
กรณีของคนโสดในช่วงโควิด สิบเก้า
คิดอย่างไรและอยากมีคู่หรือไม่นะฮะ
โดยบริษัทหาคู่แห่งหนึ่งของประเทศไทย
ได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลจากคนโสด
ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ที่คนไทยยังอยากจะหาคู่
จากสองสาเหตุหลักอันดับแรกก็คือคือเห็น
ความสำคัญของการมีคู่ชีวิต
ร้อยละเจ็ดสิบสี่เห็นแบบนี้เพราะไม่อยากจะอยู่เดียวดายในอนาคต
แล้วก็เรื่องของสุขภาพไงคุณมันทำให้เราเจ็บป่วย

คนไทยก็เลยอยากจะมองหาเนื้อคู่
ส่วนสิ่งที่ผู้ชายมองหา
จากการเดทกับผู้หญิงในสามอันดับแรก
ก็คือเรื่องของอายุก่อนเลย
อายุนี้อาจจะเท่าเทียมกันหรือน้อยกว่า
สองก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตา
แล้วก็สามเรื่องของระดับการศึกษา
ขณะที่ฝ่ายหญิงมองหาอะไรจากผู้ชายบ้างคุณ
รายได้ค่ะคุณผู้ชมอันดับหนึ่งเลย
หลังจากนั้นก็จะดูอายุว่าอายุเป็นยังไง
ผู้ใหญ่กว่าจะอบอุ่นกว่าหรือเปล่า
แล้วก็สามก็คือระดับการศึกษานั่นเอง
แล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนี้การหาคู่หายังไง

เห็นหน้าค่าตาแล้วก็ดูมองสายตาออก
ว่าอารมณ์ของแต่ละคนเป็นอย่างไร
หรือไม่ก็หาทางโซเชียลมีเดีย

ก็จะหาจากโซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชันเดท
ขณะที่ผู้หญิงก็ใช้แอปพลิเคชันเดทเหมือนกัน

นะครับ นี่ค่ะเป็นข้อมูลจากที่คุณสืบสกุลบอก

ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาผุดไอเดียนะ

ถูกต้องคือมีทั้งอยากให้คนปั๊มลูกแล้วอยากให้คนมีคู่

เป็นประชาชนคนโสดกับโสดมิตติ้ง
คือเขาจะจัดกิจกรรมให้กับคนโสดที่กำลังรอเนื้อคู่อยู่เนี่ย

คุณสมบัติคือหนึ่งคุณจะต้องโสดแบบไม่ได้ตั้งใจ
สองต้องเป็นคนโสดที่ยังรอเจอเนื้อคู่
และสามต้องเป็นคนโสดที่พร้อมเปิดใจเรียนรู้

เดี๋ยวเขาจะมีการประกาศผลนะ
ช่วงวันสงกรานคุณ สิบสี่ เมษาคือร้อยรางวัล
ให้ผู้หญิง ห้าสิบ คนผู้ชาย ห้าสิบ คนได้มามีตติ้งกัน เออนะ
แต่ว่าในช่วงระยะโควิดสิบเก้าเขาบอกว่า
ให้เจอกันผ่านแอปผ่านโซเชียลกันก่อนนะฮะ

เพราะว่ามันอาจจะเป็นทัศนคติและค่านิยมที่แต่ก่อน
มองว่าเอ๊ะ ผู้ชายอย่างเราเนี่ย
จะต้องคบผู้หญิงที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าเท่านั้นหรือเปล่า
แต่ปัจจุบันผู้ชายร้อยละหกสิบบอกว่า

คบกับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า
ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ

ไม่เป็นไรถ้าผู้หญิงจะรายได้มากกว่า
แต่ยังไงผมก็จะดูแลเธอด้วยสุดความสามารถเหมือนกัน
ไม่งั้นผู้ชายเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โห เราทำการทำงานได้เงินน้อยกว่าผู้หญิงเนี่ยมันอายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผู้หญิงก็คิดเหมือนกันว่าไม่เป็น
ไรถ้าผู้ชายจะมีรายได้น้อยกว่าหรือว่าผู้ชายจะอายุน้อยกว่านะฮะ

เพราะเห็นบรรยากาศของคนไปไหว้พระตรีมูรติกันเยอะเลยเมื่อคืนนี้นะครับ